คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้เราก็เล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังไป

กรณีที่มีคลิปออกมาในเพจหนึ่ง
เขาก็บอกว่ามีการเอาเท่าเป็นเหมือนกับเท่ากระดูกคนตาย

เขาบอกว่าจะทำให้ตุ๊กตาเฮียนขึ้น
จะทำตุ๊กตาลูกเทพมีการมีลงอัคระอะไรต่าง

ทีนี้คุณผู้ชมคะจากคลิปนี้เนี่ย
เอาจริงนะเราก็ไปตามหา
ตามหาจนรู้ว่าคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยคืออาจารย์หมี
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของอาจารย์หมีด้วย

คลิปนี้ค่ะผู้ชายสักประมาณ สามถึงสี่ คนเนี่ยนะ
คือเหมือนกับเขาเลือกกระดูกในห่อผ้าที่อยู่ในโลงเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าฟัง เสียงเนี่ยในคลิปอะ ของ จริง

บอกได้ด้วยนะว่ากระดูกนี้คนตายตายจากอะไร
ตายเพราะสาเหตุอะไรแล้วก็เอาไปยัดใส่ตุ๊กตาเด็ก
ทำพิธีปลุก เสก เหมือนกับทำปลุกเสกกุมาร ทอง ปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพอะค่ะเราจะ ดู เป็นยังไง แสดงว่าเลือด
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นขบวนการขโมยเท่ากระดูกคนตายมาทำกุมารทอง

ทีนี้เราก็เลยมีการตรวจสอบว่าผู้ชายที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย
คือเขาคือใครคือยังไง
ปรากฏว่าผู้ชายในคลิปนี้คือนาย นายธริศเพชรทองอายุสามสิบสามปี

อาจารย์หมีอยู่ในพื้นที่ของปฐุมธานีค่ะคุณผู้ชม
พอไปถึงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะ
ซึ่งตอนไปถึงเนี่ยนะคะบ้านของอาจารย์หมีเนี่ยเป็นบ้านปูนสองชั้น
แล้วข้างล่างก็มีพวกโต๊ะหมู่บูชา
เหมือนกับเปิดเป็นสำนักสำหรับปลุกเสกพวกเครื่องรางของขลังนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาตรวจสอบหมดเลยนะแล้วเขาไปดูเนี่ยเจอเป็นเหมือนกับกล่องกระดาษหนึ่งกล่อง
แล้วข้างในเนี่ยมีตุ๊กตาทารกเหมือนกับที่อยู่ในคลิปเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตัวอาจารย์หมีเนี่ยก็ยอมรับนะว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปปลุกเสกตุ๊กตากุมารทอง
แล้วก็ส่งขายให้กับชาวเวียดนามจริงแต่คลิปนี้มันถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
คือปีหกสองค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เลิกแล้วเลิกทำพิธีปลุกเสกแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังอาจารย์หมีพูดหน่อยค่ะ

ศึกษากับอาจารย์หลงนานไหมครับ ก็ไปไปมามาหาสู่
เป็นเป็นศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเป็นยังไงของเขาก็

ทั้งเสน่ห์ทั้งการกระทำอะไรแก้ของเขาก็ทำหมด
เราพอรู้ไหมว่าอาจารย์หลงเขาเอากระดูกมาจากไหน
ตรงนี้เราเราเคยถามเขาก็บอกว่า พวกเขาเป็นสับปะเลอ
เพราะว่าที่นู่นเวลาเขาเผาเขาทิ้งเลย
เขาไม่มีการมาเก็บเหมือนเหมือนคนไทยครับคนไทยจะเก็บแต่ของเขาเนี่ยเขาจะทิ้ง
นี่ไงคืออาจารย์หมีเขาก็บอกว่าเริ่มศึกษาพวกศาสตร์ลี้ลับ
ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กวัดแล้วก็เคยบวชอยู่ที่วัดสอนดีศรีเจริญ
คลองเจ็ดหนองเสือหลังจากนั้นก็มีการไปเรียน
ศัยศาสตร์เพิ่มเติมที่กัมพูชา
ไปเจออาจารย์ด้านศาสตร์ของกัมพูชา
ก็ติดต่อเรียนวิชาอาคมต่าง
แล้วก็มาทำตุ๊กตากุมารทำพิธีปลุกเสก
คือเขาบอกว่ามีการเอากระดูกคนตายจากประเทศกัมพูชา
ไม่ได้ขโมยนะ และอาจารย์หมีก็บอกด้วยบอกว่า
ทั้งหมดเนี่ยนะอาจารย์หลงที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์หมีอีกทีนึง
เตรียมไว้เพียงแต่ตัวอาจารย์หมี
เข้าร่วมพิธีปลุกเสกด้วยเฉย
เพราะว่าคนเวียดนามคนมาเลเซีย
เขาจะเชื่อมั่นอาจารย์คนไทยมากกว่า
ซึ่งภาพที่อยู่ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น

อาจารย์หมียืนยันด้วยบอกว่าเลิกทำอาชีพนี้มาปีกว่า
แล้วก็ถามเหมือนกันนะว่าอ้าวอาจารย์หมี
สาเหตุที่อาจารย์เลิกทำเพราะอะไร
อาจารย์หมีบอกว่าโดนในหน้าชาวเวียดนามเนี่ย
โกงค่าทำกุมารสามแสนกว่าบาท

คือไม่ได้ปฏิเสธว่าคนในคลิปเป็นตัวเอง
เพราะว่าอาจารย์หมียอมรับว่า
คนในคลิปเนี่ยคือตัวอาจารย์หมีเอง
แล้วปัจจุบันนี้ได้ไปขออนุญาต
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจดทะเบียน
นามบริษัทนิกผลไม้สดจำกัด
คือเปลี่ยนแล้วไม่ได้ทำปลุกเสกแล้ว

เพราะว่าลูกศิษย์ที่เขาเป็นชาวมาเลเซียเนี่ย
แนะนำให้ทำธุรกิจนี้
แปลว่าตอนนี้อาจารย์ทำเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ส่งออก
ไม่เกี่ยวกับการปลุกเสกอะไรนี้เลย

แล้วเมื่อวานนี้ที่ตำรวจสพนเสือไปตรวจสอบ
อย่างที่บอกว่าเขาไปเจอกล่องใบหนึ่งใช่ไหม

แล้วตรวจสอบข้อได้จริงดูวัตถุพยานต่าง
คือไม่เจอกระดูกนะคะดังนั้นตำรวจก็เลยไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหา
แล้วมีการไปตรวจข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเรื่องที่อาจารย์หมีเข้าออกนอกประเทศเนี่ยค่ะ
ซึ่งจากการลงมาตรวจเนี่ยนะคือเขาบอกว่า เท่าที่มีการประชุมกำนันผู้ใหญ่ทุกเดือนเนี่ย
ไม่เคยมีเบาะแสไม่เคยมีการแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องการขโมยเท่ากระดูกในทิศทางศัยศาสตร์
บอกว่าเลิกปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพมานานแล้วเพราะว่าการที่เอาวิญญาณไปขายเนี่ย
มันก็เลยเกิดเป็นขบวนการขึ้นมา
คือไปขโมยกระดูกที่เก็บไม่หมดตามเมน
คือเวลาเผาแล้วคุณมันก็จะมีพวกแบบเศษ
เท่ากระดูกตกอยู่ใต้เมนก็จะไปเก็บเอาไปขาย
โดยเฉพาะพวกกระดูกผีตายโหงหรือว่าคนที่ตายวันเสาร์และเผาวันอังคาร
อันนี้เนรนแอร์บอกเลยนะว่าจะมีความเฮียนจะได้รับความนิยมมาก
นี่คือสิ่งที่เราไปถามเนรนแอร์
ส่วนทางด้านเพจเจ๊มอยวีพลัสเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาแฉพฤติกรรมหมอผีบอกว่าดูข่าวแล้ว
หมอ ศัยศาสตร์บอกว่าเลิกทำมาเป็นปี
วันที่หกกรกฎาคมปีนี้ยังขับรถไปส่งของอยู่เลย
กลางคืนเนี่ยยังยืนทำของอยู่เลยไปค้นในบ้านก็คงไม่เจอหรอก
ลองดูรอบบ้านขุดดินดูด้วยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางเพจเนี่ยเปิดเผยข้อมูลมา
ทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของอาจารย์หมี
ไปอีกปรากฏว่าบ้านของอาจารย์หมีเนี่ยปิดเงียบ
โทรศัพท์สอบถามอาจารย์หมีก็รู้แค่ว่าออกไปทำธุระข้างนอก
ยังไม่สะดวกที่จะตอบคำถามกับผู้สื่อข่าว
แล้วก็ย้ำนะว่าภาพที่เพจนี้นำไปโพสต์เนี่ยเป็นภาพเก่าเท่านั้น
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบมานะคะ

เกี่ยวข้องกับเรื่องของเท่ากระดูกคนตาย